นี่ นะครับ เออ เออ
คุณผู้ชมล่ะนะครับตอนเด็กเอาแปดขวบ
แต่น้องแปดขวบคนนี้เป็นติวเตอร์แล้ว

เพราะว่าสอนครั้งละสิบบาท
เนี่ย เนี่ย นับเลข อ๋อ สอนนับนิ้วเนี่ยนะ
เอามือขึ้นมาสามนิ้วสามนิ้วสิสามนิ้วสามนิ้ว
เดี๋ยวจะให้ดูท่อนนี้แต่ไปดูก่อนว่าทำไมแปดขวบ

เงินครั้งละสิบบาทต้องเอาไปดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงฮะ

อายุแปดขวบต้องคอยดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง

คือคุณพ่ออายุสี่สิบหกปีนะครับ
เป็นอดีตทหารพรานแล้วปืนลั่นใส่ขาขาเสียไปข้างหนึ่ง
ทั้งหมดที่ผมว่ามาอยู่ที่บ้านที่อำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทลุงครับ
ส่วนแม่อายุห้าสิบสองตกต้นลองกอง
คือรับจ้างเก็บรองกองขายไง

ส่วนลูกสาวคนโตเคยสอบติดหมอนะ
แต่บ้านยากจนต้องสละสิทธิ์อะ

นายชัยวัดคนนี้เป็นพ่อที่ผมว่าขาเสียข้างหนึ่งนะ
บอกทุกวันนี้รายได้หลักคือเบี้ยคนพิการของเมียแปดร้อยบาท
ส่วนตัวเขานะครับรับจ้างตัดย่ากรีดยางรายได้ก็วันละสองร้อยบ้างสามร้อยบ้างนะครับ

เพราะดีครับที่น้องบีฮะมาช่วยพ่อแม่ทุกอย่างเลย
เลิกเรียนแล้วบีก็ไปรับจ้างสอนการบ้านได้ครั้งละสิบบาทคุณผู้ชม
หลังจากเรื่องราวของครอบครัวนี้เผยแพร่ออกไป
โอ้โห ขอบคุณจริง

โพสต์ลงเฟซบุ๊กก็มีคนนะฮะ
เอาข้าวสารอาหารแห้งของใช้เงินสดมามอบให้
แล้วไฟที่โดนตัดอะ ไฟกลับมาสว่างแล้วที่บ้านนี้ อา ๆ ทำไง?
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเอามิเตอร์กลับมาติดให้แล้วครับ
หลังจากถูกยกมิเตอร์ไปปีนึงนะครับ

กองพันทหารช่างที่สี่ศูนย์หนึ่งนะครับ
ส่งทหารมาสำรวจแล้วก็เตรียมจะซ่อมแซมบ้านให้ด้วย
ให้ครอบครัวนี้อยู่กันอย่างสุขสบายมากขึ้นสักนิดเถอะนะครับ
ส่วนน้องบีฮะมาดูมาดูเมื่อกี้เห็นทดนิ้วไว้สามนิ้วใช่ไหม
ไปดูหน่อยว่าสอนนะครับเพื่อนรุ่นน้องยังไงบ้างฮะ
ลองนับดูว่าคำตอบได้เท่าไหร่ นับนิ้วนี้ก่อนหนึ่งสองสามแล้วก็เท่าไหร่ นับเลยนับเลยฮะเลยหนึ่งสองสามแล้วก็อีกนิ้วหนึ่งนับเลย สี่แล้วก็ สี่ ห้าหกคำตอบได้เท่าไหร่ คำตอบได้เท่าไหร่เมื่อกี้
เธอมือเราไม่พอแล้วเราขอยืมมือเธอหน่อย สิบ

ไม่เรียนเลขตั้งแต่มสี่แล้ว
มสี่แล้วสุดแค่ม
แล้วเลขไม่ได้เรียนอีกเลยนะครับ

ไม่ใช่คือพี่เรียนสายสินไง

เฮ้ยไม่เกี่ยว โอ้โห

เด็กแปดขวบมีแววความเป็นครูขนาดนี้แล้วนะ
ถ่ายทอดทางพันธุกรรมแน่ๆนี่แหละครับน่าชื่นชมและส่งเสริมฮะ ครับ ค่ะ อยากเก่งเลขแบบน้องเลย